จับจ่ายใช้สอยกันเรียบร้อยแล้ว
ไปดูคนนี้เขาหน่อยดีกว่าค่ะเขาทำอาชีพอะไร
เลี้ยงวัวแต่ไม่ได้เลี้ยงธรรมดานะคะ
เลี้ยงวัวแล้วฝึกวัวเดินแบบด้วยค่ะคุณผู้ชม
ฝึกไปทำไมอะไปดูกันค่ะ
นี่ จริง คุณชิสาเอาดี
เลี้ยงวัวเลี้ยงโค ให้เดินเป็นนางแบบเหรอ ค่ะ
เดินสับ สับ เลือดร้อยต่างประเทศเลือดบ้านเรา

ดีจริงแต่ละอย่างมันมีตำแหน่งของมันนะ

คุณจะให้โคเป็นนางแบบ
แล้วให้นางแบบเป็นโค
มันคนละตำแหน่งมันคนละโชว์คนละรอบกัน
โคก็คือโคนางแบบก็คือนางแบบ
พีอาร์ก็คือพีอาร์พิตตี้ก็คือพิตตี้

คุณก็คงพูดถึงคนละอย่างกับดิฉันแล้วล่ะ

แต่เดี๋ยวฉันกำลังพูดถึงโคกระบือที่เขาเลี้ยง
คุณฟังไม่จบ เออคุณเข้าใจผิด

มาทางนี้ก่อนค่ะมาที่ฟาร์มหมอตี
บ้านท่าโปงทองหมู่ห้าตำบลโนนทองอำเภอนายูงจังหวัดอุดร
ที่แห่งนี้เป็นที่ของคุณสมเกียจคุณสุสวรรณสานรดิตนะ
เป็นสองสามีภรรยาที่เขาเลี้ยงวัว
พันบรามันแดงทั้งหมดสิบห้าตัว

ทีนี้แล้วเลี้ยงยังไงแล้วทำไมต้องบอกให้ฝึกเดินแบบ
มาฟังทางนี้คุณสมเกียจหรือหมอตีเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตัวเองจบสัตวบาลมานะ
แล้วระหว่างเรียนได้ไปสอบแข่งขันไปฝึกงานที่ฟาร์มวัวที่เดนมาร์กเลยนะ
จากนั้นก็เรียนรู้สะสมประสบการณ์เต็มที่แล้วกลับมาเรียนต่อเพิ่มพูนความรู้อีก
จากนั้นก็ได้ทำฟาร์มเลี้ยงวัวค่ะเริ่มจากเลี้ยงแม่วัวสองตัวก่อน
แปลงย่าเนเปียยักษ์เลี้ยงเอาไว้นะเพื่อที่จะให้มันเติบโตขึ้น
แล้วย่าเนี่ยก็เป็นอาหารของวัวก็กินไปเลี้ยงไปตลอดทั้งปี
แถมยังตัดย่าเนเปียขายให้กับเกษตรกรรายอื่นด้วย
ย่าแบบนี้วัวชอบมันเป็นย่าที่แบบมีไฟเบอร์ ไฟเบอร์ เออแล้วอ่อนกำลังดีนะ อะไรนะ มีไฟเบอร์
ทีนี้หมอตีบอกว่านอกจากนี้แล้วนะยังมีการพัฒนาการเลี้ยงวัวด้วยกัน
ฝึกวัวเดินเข้าประกวด ฝึกมานานแล้ว ค่อยฝึกทุกวันทุกวันไม่น้อยกว่าสี่เดือน
จนวันหนึ่งสามารถฝึกให้คนอื่นจูงได้คือไม่ใช่แค่หมอตีเท่านั้นคนอื่นเข้ามาจูงได้เหมือนกัน
แล้วเวลาเข้าประกวดเนี่ยมันก็จะมีคนจูงเฉพาะนะคะเหมือนกับแข่งม้าเลยอะนะคะ
เขาก็จะมีการจูงม้าใช่ไหมก่อนที่จะขึ้นไปนั่งก็ต้องจูงโชว์ก่อน โชว์รูปร่างก่อน
แบบนั้นเลยค่ะแล้วในปีแรกที่หมอตีประกวดเดินแบบวัวนะได้รางวัลมาเลยค่ะคุณ
ได้ที่สามมาครองเลยนะคะและปีต่อไปก็ขยับตำแหน่งขึ้นมาเรื่อย
ได้รับรางวัลที่สองมาตามลำดับจนทำให้มีคนรู้จักมากขึ้น
แล้วก็ส่งวัวที่เขาเลี้ยงเนี่ยมาให้หมอตีช่วยฝึกฝึกสอนเดินแบบหน่อยนะ
แล้วเป้าหมายของฟาร์มหมอตีเนี่ยก็คือว่าต้องการที่จะเลี้ยงแม่วัวบรามันเลือดร้อยเนี่ยห้าสิบตัว
ตอนนี้มีสิบห้าตัวไงคือเลี้ยงไว้เยอะแล้วจะได้ผลิตลูกวัวสายพันธุ์ดีให้กับเกษตรกรหรือคนรักวัว
เอาไปเลี้ยงต่อไป แล้วหมอตีเนี่ยเขาก็ตั้งใจที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ให้กับผู้ที่เลี้ยงวัวในพื้นที่ด้วย
เรียกว่าใครสนใจนะมาถามเลยไม่ห่วงไม่กัก
ไอ้ที่ไปเรียนเดนมาร์คมาไอ้ที่ไปศึกษาเพิ่มเติมมาพร้อมถ่ายทอดเต็มที่เลย

ที่อุดรโคโคดีไหม?
ไม่รู้เราก็ไม่ค่อยได้สัมผัสเนาะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้แต่คนที่ ไม่เคยไปเหรอไม่เคยไป